ตามต่อสำหรับคดีใหญ่นั่นก็คือคดีพระนั่นเอง
วันนี้เป็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
หัวใหญ่สองบรรทัศน์เกี่ยวกับความคืบหน้า
ในการตามตัวพระพรหมสิตแล้วก็พระพรมเมธีนะครับ
เผยพระพรหมสิตติดต่อขอเข้ามอบตัวตำรวจ
ลูกศิษย์คนสนิทแจ้งนักข่าวเอาไว้
พร้อมบอกข้อเท็จจริงด้วย
แล้วก็สิ่งที่เผยคือบอกว่าวันนี้แหละ
นอกจากจะมีการแถลงของพระพรหมสิตแล้ว

ก็จะเข้ามอบตัวนะครับ
ส่วนเรื่องของอดีตพระพุทธอิสระ

ทนายความก็พร้อมที่จะต่อสู้คดีให้แก่นายสุวิทย์นะครับ

หรือว่าอดีตพระพุทธอิสระกันก่อนนะครับ

ทนายความของนายสุวิทย์ทองประเสริฐ

ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ถึงประเด็นที่นายสุวิทย์ถูกดำเนินคดีในข้อหา
ใช้จ้างวานให้ทำร้ายร่างกายตำรวจ

เนื่องจากการชุมนุมของม็อบชาวนาเมื่อปี ห้าเจ็ด
ที่แจ้งวัฒนะแถวศูนย์ราชการเนี่ยนะครับ
ก็กลายเป็นหนึ่งคดีที่นายสุวิทย์โดน
และอีกข้อหาก็คือข้อหาปลอมพระปรมาพิไทย
ในการจัดทำพระนาคปรกนะครับ
โดยทนายความยืนยันว่าจากการพูดคุยกับนายสุวิทย์
ยืนยันว่าได้ขออนุญาตด้วยวาจา
กับนายแก้วขวัญวัชโรไทย
อดีตเลขาธิการสำนักพระราชวัง
ที่เดินทางไปที่วัดอ้อน้อย
และขณะนั้นตัวนายสุวิทย์เองเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ
แต่นายสุวิทย์หรืออดีตพระพุทธอิสระครั้งที่เป็นเจ้าอาวาสนั้น
ไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของขั้นตอน
หรือระเบียบปฏิบัติในการขออนุญาต

แล้วก็สอบถามว่าจะอัญเชิญไปด้วยกิจใด
อดีตพระพุทธอิสระหรือว่าเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น
ตอบกลับไปนะครับว่าเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และให้ลูกหลานที่ได้รับไปเคารพบูชา
ซึ่งเจตนาของนายสวิทย์ไม่ได้มีเจตนาให้ระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท

ว่านายสุวิทย์ไม่ได้มีเจตนาที่จะกระทำความผิด
ตามที่ถูกกล่าวหาในข้อหาปลอมพระปรมาภิไธยนะครับ

เรื่องของคดีทำร้ายร่างกาย
นายสุวิทย์ก็บอกว่า
ทนายของนายสุวิทย์ก็ยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวปฏิเสธในข้อหานี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยถูกฟ้องร้องในคดีกระบดไปแล้ว
และพนักงานสอบสวนมีการบรรยายฟ้องอย่างละเอียดถึงพฤติกรรมชัดเจน
ทั้งการรวมตัวกันของประชาชน
การปิดสถานที่ราชการและการทำร้ายร่างกาย
ซึ่งผู้เสียหายก็มีการแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปแล้วก่อนหน้านี้
ทำให้ทีมทนายความมองว่าเป็นการแจ้งข้อหาและบรรยายฟ้องซ้ำ
ซึ่งตำรวจอาจจะเข้าข่ายความผิดทางกฎหมายด้วย
ฟังเสียงของทนายความที่ได้พูดถึงคดีที่นายสุวิทย์โดนอยู่ทั้งสองคดีนะครับ ท่านยอมรับในความจริง ท่านยอมรับ
ท่านได้อัญเชิญพระปรมาภิไธยมาจริง สำหรับท่านนะนะท่านพูดพูดไว้เช่นนั้นแต่ในเชิงกฎหมายเนี่ยเราก็ดูว่า คำว่าพระปรมาภิไธยเนี่ย หมายถึง ลายพระหัตถ์ที่ออกเป็นลายเซ็น ถ้าในถ้าในความหมายของกฎหมาย
หรือในความหมายของพระปรมาภิไธยตามตามที่ทนายความหรือนักกฎหมายมองอยู่เนี่ย
เมื่อไม่ใช่ลายเซ็นตรงนั้นนี่จะเรียกว่าตราสัญลักษณ์
เป็นตราไม่ใช่พระปรมาภิไธย
ฉะนั้น ที่ได้ถูกกล่าวหาอยู่เนี่ยผมก็ยังดูว่า มันคลาดเคลื่อนในข้อกฎหมายอยู่
นี่แหละครับก็ทนายความของนายสุวิทย์ก็บอกว่าถึงแม้ว่านายสุวิทย์จะยอมรับว่าได้อัญเชิญพระปรมาพิไทยจริง
แต่เขามองว่าในข้อกฎหมายพระปรมาพิไทยหมายถึงลายเซ็น
แต่สิ่งที่นายสุวิทย์ทำเป็นการอัญเชิญตราสัญลักษณ์ไปประทับไว้หลังพระเครื่อง
ไม่ใช่เป็นการอัญเชิญพระปรมาพิไทยแต่อย่างใด
จึงมองว่าการแจ้งข้อกล่าวหานี้ยังมีความคลาดเคลื่อนอยู่นะครับ
เรื่องของนายสุวิทย์เรียบร้อยแล้ว